วันนี้สารรัฐธรรมนูลมีมติเป็นเอกฉันนะครับ
ว่าร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
ไม่ขัดหรือว่าแย้งกับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
ตามที่มีผู้ยื่นคำร้องขอให้ตีความนะครับ
ซึ่งประเด็นนี้จะมีผลกับทิศทางการเลือกตั้งสอ

สองประเด็น โดยศาลเห็นว่าการตัดสิน

ข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ
เพราะการดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการทางการเมือง
เป็นสิทธิ์ซึ่งรัฐธรรมนูญบัญญัติให้กฎหมายจำกัดสิทธิ์ได้
เช่นเดียวกันกับการให้บุคคลอื่นสามารถลงคะแนนแทนผู้พิการได้
ที่ไม่มีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูล
เพราะการอำนวยความสะดวกหรือจัดให้ช่วยเหลือ
ยังอยู่ในขอบเขตของวิธีการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับตามรัฐธรรมนูญ
มตินี้ทำให้รถแมพการเลือกตั้งจากนี้ชัดเจนมากขึ้น
โดยขั้นตอนต่อไปตามกรอบกฎหมาย
ประธานสนชจะส่งร่างกฎหมายลูกฉบับนี้
ให้นายกรัฐมนตรีพิจารณานำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมภายในกรอบเวลา ยี่สิบห้า วัน
จากนั้นรอประกาศในราชกิจจานุเบกษา เก้าสิบ วัน
หากรวมกับระยะเวลาชะลอการบังคับใช้ เก้าสิบ วันที่กฎหมายกำหนดไว้
และระยะเวลาดำเนินการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
จะทำให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นประมาณเดือนเมษายน สองพัน
แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่รถแมพเลือกตั้ง
ไม่ต้องขยับออกไปจากเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน

ตามที่ประธานกรกตออกมาระบุ
แต่ขณะเดียวกันยังต้องรอองค์คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูล
อภิปรายประเด็นที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ยื่นคำร้องขอให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย

แก้ไขกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมือง
เกี่ยวกับการยืนยันสมาชิกพักภายใน สามสิบ วัน
และยุบสาขาพรรคการเมืองว่ามีบทบัญญัติที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
ตามที่พักเพื่อไทยและพักประชาธิปัตย์ได้ยื่นคำร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน
ในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้เพื่อนำไปสู่การวินิจฉัย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน